คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้แถวแถวลาดพร้าวค่ะ
เมื่อช่วงเช้ามีสาวสองคนนึงนะคะ
อยู่ดีก็คลุมคลั่งร้องไห้ฟูมไฟโวยวายอลวาด
ไปยืนที่ระเบียงห้องอยู่ชั้นแปด
เหมือนจะกระโดดลงมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเบาะลมมากาง
สุดท้ายก็หลบเข้าไปในห้องไม่ยอมออกมา
กว่าที่จะเข้าไปชาร์จตัวเพื่อช่วยเหลือออกมาได้เนี่ยวุ่นวายมากเลยค่ะ

ลาดพร้าวให้เพื่อนสนิทของสาวสองที่คลุมคลั่ง

ถีบประตูห้องเข้าไป ครับ

ไปยืนริมระเบียงเหมือนจะกระโดดลงไปด้วย

อยู่ที่ซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบก็ชาร์จตัวได้
เขาก็ไปยืนเนี่ยไปปีน
ตรงระเบียงห้องมันน่ากลัวมากนะคะ

มันหวาดเสียวไงคนก็เป็นห่วงนะคะ

ไม้งงไม้งามอะไรก็มีหมด
คือเหตุการณ์มันเริ่มต้นแบบนี้ค่ะเมื่อเช้าในเอเนี่ยคลั่งตะโกนร้องโวยวายถอดเสื้อ
ไปยืนไปนั่งอยู่ระเบียงห้องตัวเอง แล้วก็น่ากลัวเหมือนไม่รู้จะกระโดดลงมาหรือเปล่า
นี่นะคะห้องเขาอยู่ชั้นแปดตึกนี้มีเก้าชั้น
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมเบาะลมปูไว้ก่อนเลยด้านล่าง
พยายามจะตะโกนคุยเกลี้ยกล่อมปรากฏว่าตัวในเอเนี่ยค่ะกลับเข้าไปในห้อง
แล้วล็อกห้องเลยนะคะเนี่ยเบาะลมเห็นไหมเตรียมพร้อมนะคะโอ้ยสี่ห้าชั่วโมงอะค่ะ
ไม่ยอมออกมาไม่ยอมคุย นี่ให้เพื่อนสนิทไปเคาะก่อน
ไปคุยด้วยตะโกนคุยเขาก็ไม่ตอบไม่อะไร ไม่ยอมออกมา
ก็เลยต้องใช้เท้าถีบประตูเข้าไปในห้องนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะชาร์จตัวได้ เจ้าหน้าที่ก็รอพร้อมอยู่เลยนี่ถีบปึ้งเข้าไป
สุดท้ายพอควบคุมตัวได้เนี่ยค่ะด้วยความทุลักทุเลส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงให้สงบสติอารมณ์และไปตรวจหาสารเสพติดนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นในเอคนนี้ทำงานอีเวนต์เป็นฝ่ายอาร์ต
อยู่ตามโรงถ่ายละครนะคะอยู่ห้องนี้คนเดียวเป็นปีแล้วนะคะ
มีแฟนนุ่มหน้าตาดีมาหาบ่อยก่อนเกิดเหตุแฟนนุ่มกลับไป
สงสัยทะเลาะกันรุนแรงในเอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อาจจะเสพยาเสพติดเข้าไปด้วยก็เลยคิดว่าใครจะมาทำร้ายร่างกาย
เลยก่อเหตุคลุมคลั่งแบบนี้ค่ะ